ความคืบหน้าคือเมื่อวานนี้เรานำเสนอไปว่า
มีชายพิการขาขาดนั่งอยู่บนวิวแชร์
แล้วถูกยิงเสียชีวิตที่ตักยังมีปืนวางอยู่เลยนะคะ

แล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าจะเป็นการฆาตกรรม
ฆาตกรรมหรือฆ่าตัวตาย ฆ่าตัวตาย
ทีนี้ค่ะเรื่องนี้มันกระจ่างขึ้นเพราะอะไร
มีภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
แล้วบอกได้ว่าสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นการฆ่าตัวตายหรือฆาตกรรม
คุณผู้ชมนี่นะคะเป็นนาทีที่กล้องวงจรปิดเนี่ย
บันทึกภาพขณะที่นายชะลันทรนินพันธ์หรือว่าเอก
อายุสามสิบแปดปีเป็นนุ่มพิการขาขาดทั้งสองข้างค่ะ
กำลังเข็นวิวแชร์อยู่กลางถนนนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จบชีวิตด้วยปืนพก
ที่ใต้สะพานต่างระดับเชียงขางถนนสมโพธิเชียงใหม่เจ็ดร้อยปี
ทีนี้จากการเปิดเผยของชุดสืบสวนโรงพักแม่ปิงเมืองเชียงใหม่
ก็บอกว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายนั่งแกรปคาร์มาลงที่หัวโค้งทางแยกดอนจันทร์
หลังจากนั้นก็ปั่นวิวแชร์ไปที่แยกศรีบัวเงิน
แล้วก็ย้อนไปที่ใต้สะพานต่างระดับเชียงขางจุดที่เกิดเหตุ

หลังจากนั้นเขาก็ฆ่าตัวตาย
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่เนี่ยได้รับแจ้งว่ามีผู้พบศพ
คือชายถูกยิงเสียชีวิตใต้สะพานต่างระดับเชียงขางนี่แหละ
ตอนไปตรวจสอบก็เจออยู่ในสภาพนี้เลยค่ะ
คือโดนยิงกลางหน้าอกนัดหนึ่งกระสุนทะลุหลัง
แล้วก็บริเวณขมับซ้ายทะลุขวา
เจอปืนขนาดจุดสี่ห้า วางอยู่ที่ตักของผู้ตาย
แล้วมีปลอกกระสุนตกอยู่สองปลอก
ทีนี้ตำรวจก็ตั้งเอาไว้ทั้งเรื่องของการถูกฆาตกรรม
แล้วก็ฆ่าตัวตายจนมาเจอกล้องวงจรปิดนะคะ
สำหรับนายชะลันทรหรือว่าเอกผู้ตายเนี่ย
ถือว่าเป็นคนมีหน้ามีตาทางสังคมนะ
เขาเคยเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมอย่างภาพนี้ค่ะ

อันนี้เขาไปร่วมกิจกรรมนครพิงมินิมาราทอน

แล้วก็มีช่างภาพถ่ายรูปรูปนี้เลยค่ะ
เห็นไหมคะว่ากำลังปั่นวิวแชร์อยู่กับลูกสาว
คือหลายคนก็ชมในโลกโซเชียลอะค่ะมันเป็นภาพประทับใจ
ส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมที่ผู้ตายเขาชอบทำ
คือเป็นอาสาสมัครดำน้ำผู้พิการ
แล้วเขาก็จะมีกิจกรรมดำน้ำเพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติใต้ท้องทะเลค่ะ
แล้วผู้ตายก็เป็นนักดำน้ำผู้พิการรายแรกของประเทศเลยนะคะ
ทีนี้เราก็เห็นเขาร่วมกิจกรรมทางสังคมต่างมากมาย
ก็อยากรู้ว่าเขามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับครอบครัวไหม
ทางด้านภรรยาของผู้ตายเนี่ยบอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ
รักกันดีแล้วตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะระบุสาเหตุที่แน่ชัดได้
รู้แค่ว่าผู้ตายป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามาปีกว่าแล้วนะคะ
และตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนบุคคลใกล้ชิด
แรงจูงใจในการก่อเหตุเอาปืนยิงตัวตายเนี่ยมาจากอะไรนะคะ